บนถนนต้องระวังเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาเป็นเหตุไม่คาดฝันนะคะ
คือมีเหตุหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังปักเสาเข็มอยู่กลางถนน
ระหว่างนั้นเนี่ยกล้องหน้ารถก็จับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปักเสาเข็มอยู่เนี่ยแล้วก็รถเนี่ยขับมา

จังหวะนั้นเสาเข็มเนี่ยล้มลงมาค่ะแล้วก็หวิดจะโดนรถไปนิดเดียวเอง
เนี่ยเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมกัน

ใช่จังหวัดรถติดจริงนะคะ
แล้วจังหวะที่กล้องเขาก็บันทึกภาพอุ้ย
เห็นไหมเฉียดไปนิดเดียวจริง
นี่เขาถ้าเขาตามขึ้นไปอีกนิดเดียวนะ

สังเกตฝั่งขวามือดีเกาะกลางถนน
เจ้าหน้าที่เขากำลังใช้ปั้นจันตอกเสาเข็มกันอยู่นะคะ
จังหวะที่รถเจ้าของคลิปเนี่ยกำลังจอดอยู่บริเวณจุดตอกเสาเข็ม

คือเขาเว้นระยะห่างจากคันหน้าค่อนข้างพอสมควรทีเดียว

เสาเข็มหกเมตรล้มลงมาหน้ารถพอดิบพอดี

วิดทับรถกับเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
นะคะแล้วก็ท้ายรถคันหน้าเนี่ยหวิดไปนิดเดียว
โชคดีมากเขาจอดรถแบบเว้นระยะห่างเอาไว้
ไม่ฉะนั้นเสาเข็มหล่นมาทับ

พบคบจบแต่ปางก่อน

เกือบเอาชีวิตไปทิ้งไว้กลางทาง
กับการทำงานที่ฝากไว้ให้คิดและพิจารณา

ต่อความสำเร็จของลูกที่จบการศึกษา
เนี่ยค่ะโอ้มันเป็นเหตุการณ์ที่หวิดไปนิดเดียวจริง
เอาล่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ

แล้วก็ปักอยู่เกาะกลางถนนทั้งหมดสี่ต้น
แต่ก็ไม่พบปั้นจันและคนงานอยู่ในบริเวณดังกล่าวจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวนันทนาเป็นเจ้าของเขียงหมู
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันสีขาวที่อยู่ด้านหน้านั่นแหละ
แล้วก็หวิดจะโดนเสาเข็มทับท้ายรถไปนิดเดียว
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถเข้าไปในเมืองเชียงใหม่

พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยสังเกตแล้วแหละ
เห็นปั้นจันกำลังตอกเสาเข็มอยู่กลางถนน

ตอนแรกเนี่ยนะคิดว่าโดนชนท้าย
แต่พอลงมาดูโอ้โห ตกใจ ตกใจจริง
เสาเข็มล้มลงมาเฉียดท้ายรถไปนิดเดียวจริงๆค่ะ

แล้วรถก็กำลังขยิบขยิบไปทีละนิดละนิดละนิด

แล้วมาเห็นคลิปตกใจแบบนิดเดียวจริง
แค่ประมาณแบบคืบหนึ่งสองคืบอะ

ทีมข่าวไปถามด้วยไปถามเจ้าหน้าที่

ตักเตือนคนคุมเสาเข็มแล้ว
แล้วก็คาดว่าน่าจะเกิดจากหมวกเสาเข็มเนี่ยหลุด

เนี่ยอะเดี๋ยวจะนำกั้นจะจะกั้นรถไม้ ค่ะ

ไม่ให้รถไปเข้าใกล้เสาเข็มทุกครั้ง

ใช่ค่ะคือจริงมันควรกันพื้นที่เลยแหละ
เพราะว่าการทำงานในระหว่างที่มีรถแล่นแบบนี้

เหมือนที่พี่เขาบอกเจ้าของรถคืบเดียว